สำหรับงบประมาณสี่แสนล้านที่ระบุไว้ว่าจะเอาไว้ใช้ฟื้นฟู
แต่ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนอะไร
พรรคก้าวไกลเห็นว่ารัฐบาลไม่จำเป็นต้องรีบกระโดดเข้าไปฮุบเช็คเปล่าขนาดนั้น
อย่าให้ซ้ำรอยกับโครงการไทยนิยมยั่งยืนเลยครับ
ที่ถลุงงบไปถึง เก้าจุดสี่ หมื่นล้านบาท
ชื่อยั่งยืนแต่จริงๆแล้วไม่ได้สร้างความยั่งยืน
และไม่ได้ช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำอะไรให้กับประเทศเลย
พอกันทีครับกับการให้หน่วยรับงบประมาณต่างๆ
เขียนโครงการสัพเพเหระแล้วเติมคำว่าสู้ภัยโควิดต่อท้าย
ประเภทขุดลอกคูคลองสู้ภัยโควิด
ถนนพาราซอยสู้ภัยโควิด
ศาลาอเนกประสงค์สู้ภัยโควิด
อย่าให้เห็นเลยฮะ
ก่อนที่จะฟื้นฟูรัฐบาลควรเอาเงินสี่แสนล้าน
ไปเติมเต็ม ในงบเยียวยาให้เพียงพอเสียก่อน
แล้วออกพรบฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อฟื้นฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างจริงจัง
และโจทย์การฟื้นฟูในครั้งนี้
ต้องเน้นการสร้างงานและพิทักษ์งานเป็นหลัก
ทั้งงานที่ใช้ในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและฟื้นฟูธรรมชาติ

ให้กลายเป็นธุรกิจสีเขียว ที่ไม่ใช่เขียวลายพราง
และการจ้างงานที่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาของประเทศ
เพื่อยกระดับคุณภาพของชีวิตประชาชนให้ดีขึ้นกว่าเดิม
รัฐบาลต้องใช้เงินเพื่อการสร้างงาน
ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำทางเท้าทั่วประเทศ
เพื่อลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างมีนัยสำคัญ
การแก้ปัญหาขยะการฟื้นฟูแม่น้ำลำคลอง
สร้างงานแบบนี้ระหว่างที่รอประเทศ ฟื้นฟู
สุดท้ายครับคือการสร้างงานที่สอดรับกับความท้าทายใหม่ของโลก
ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์และรถยนต์ไฟฟ้า
ประชาชนต้องมั่นใจครับว่า
สำหรับการว่างงานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของพวกเขา
จะถูกทดแทนด้วยงานใหม่ที่มีอนาคตที่ดีกว่าเดิม
เป็นงานที่สอดรับกับความท้าทายใหม่ของโลก
งบประมาณในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนี้

และงบประมาณในปีถัดๆไป
พอกันทีครับ กับการก่อหนี้ผูกพันในการซื้อยุทโธปกรณ์